ดูความขึ้นไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเตรียมที่จะได้กุญสือคนใหม่แล้วนะครับ
ผลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
เปิดเผยถึงความคืบหน้าการสัญหากุญสือทีมชาติไทยคนใหม่ว่า
ก็ตอนนี้เหลือแค่การเจรจาให้เรียบร้อยซึ่งก็

เหลือเพียงแค่อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองก็คือเรื่องของการ
เซ็นสัญญาเมื่อเซ็นสัญญาแล้วก็จะมีการ
เปิดเผยรายชื่อให้ทราบกันต่อไปนะครับ
โดยคาดว่าจะเปิดตัวได้ในสัปดาห์หน้า
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเปิดเผยว่ามีโอกาสที่จะทำควบคู่กันไปทั้งสองชุด
ขอเวลาอีกนิดหนึ่งนะครับ
ไม่กี่วันคงได้ทราบกันนะครับ
ผมยังไม่กล้าที่จะพูดอะไร ไปในตอนนี้
เพราะว่าอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์มันก็มีความผิดพลาดได้
เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับเป็นไปได้ทั้งนั้น
คือสมาคมเนี่ย ต้องทำหลายๆอย่าง
เป็นแผนระยะสั้นระยะยาวนะครับ
จริงแล้วเนี่ยเราอยากวางแผนระยะยาว

ผู้สื่อข่าวเองนะครับก็ถามย้ำไปอีกนิดแหละครับว่า
โค้ชคนใหม่นั้นมีโอกาสที่เป็นชาวเอเชียหรือไม่
ซึ่งพลตำรวจเอกสมยศก็ยิ้มให้กับคำถามนี้นะครับ

แล้วก็มีการคาดการณ์นะครับว่ากุญสือคนใหม่ของทีมชาติไทย
หากไม่มีข้อผิดพลาดอะไรแล้วก็อาจจะเป็นโค้ชชาวญี่ปุ่น
ก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอการยืนยันจากสมาคมอีกครั้ง
ซึ่งถ้าหากเป็นชาวญี่ปุ่นจริงก็มีโอกาสที่จะใช่คนนี้หรือเปล่าเนี่ยครับ
ที่ว่าก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่า

บอลญี่ปุ่นแล้วก็เป็นอดีตหัวหน้าภูมิสอนทีมชาติญี่ปุ่น
แล้วก็เคยพาทีมญี่ปุ่นเข้าถึงรอบสิบหกทีมสุดท้าย
ก็ได้ยื่นโปรไฟล์มาคุมทีมฟุตบอลทีมชาติไทยด้วย
เดี๋ยวต้องรอการยืนยันคอนเฟิร์มจากทางสมาคมกีฬาฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนความขึ้นไหวของทีมฟุตบอลหญิงนะครับ
พลตำรวจเอกสมยศเปิดเผยว่าหลังจากการประกาศลาออกของ

ก็มีผู้ที่ให้ความสนใจเสนอตัวเข้ามาทำหน้าที่
ซึ่งทางสมาคมนั้นก็จะพิจารณาความเหมาะสม
ส่วนกุญสือใหญ่ของทีมสมาคมนั้นไม่ได้นิ่งนอนใจ
และยังคงเฟ้นหาผู้ที่เหมาะสมมาทำหน้าที่นะครับ
ดูการจับสลากแบ่งสายฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบเก้า นะครับ
ไทยนั้นจะเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่เจ็ดถึงสิบเจ็ดสิงหาคมนี้
ที่สนามบางกอกอารีน่าก็มี สิบหก ทีมนะครับแบ่งออกเป็น สี่ สาย
แล้วก็มีเซินเจิ้นนันริงเตียหลังนะครับจากประเทศจีน
ส่วนทางด้านเมซุนกุลแชมป์เก่าจากอิราณนะครับ
ขณะที่ไทยซองนำรองแชมป์ครั้งที่แล้วผ่านมาเป็นตัวแทนของญี่ปุ่นเนี่ย